เอาเห็นเรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญไปเข้าวัดกันบ้างนะคะ
โดยไปที่เมืองพ่อขุนจังหวัดสุโขทัยไปวัดหนึ่งคุณผู้ชมวัดนี้วัดดังคุณผู้ชมหลายคนรู้จักแน่นอน
เขามีพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนากันด้วยโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาทำพิธีกันยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าที่นั่นเขาทำพิธีกันอย่างไรกันบ้าง
ช่วงปีใหม่ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะหลั่งไหลไปทำบุญไปร่วมพิธีสืบชะตา
เพื่อรับพรและความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครมาทำงานทำการกัน
โดยทางวัดพิพัฒน์มงคลท่านเจ้าคุณพระมงคลพัฒนพิพานหรือครูบายานทิพย์นะคะ
ก็จัดพิธีสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่และพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนา
งานนี้มีพระเถราจารย์แห่งล้านนาไทย เก้าสิบเก้า รูปในเขต เก้า จังหวัดภาคเหนือ
มาร่วมทำพิธีนี้ให้กับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดเห็นไหมคุณ
งานมงคลงานใหญ่เลยนะ เนืองแน่น
นะคะเนี่ยถ้าหากว่าใครทำพิธีสืบชะตาเสร็จแล้วนะคะได้บุญได้สิริมงคลกันไปแล้ว
ก็สามารถมาเดินเที่ยวชมความงามของวัดพิพัฒน์มงคลได้ คือวัดนี้คุณผู้ชมเป็นวัดที่มีความสวย ครับ
เป็นวัดตัวอย่างพัฒนาเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี สี่สิบ เป็นเขตอุทยานการศึกษาปี สี่สิบเอ็ด ด้วย
คือเป็นวัดที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมากนะคะ
และตกแต่งในแบบฉบับของล้านนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีมากมายให้คนได้สักการะบูชา
เลยทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่กล่าวค้านเป็นที่พูดถึงด่งดังมาก
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลใครแวะเวียนมาก็ถ่ายรูปอัพโซเชียลกันไป
คนยิ่งเห็นยิ่งแชร์ยิ่งกระนำโพสต์กระหน่ำแชร์แบบนี้คนก็หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย
ไม่ใช่แค่คนไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มากันมากมาย
และในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มาแบบนี้ค่ะ
ขอพรขอความเป็นสิริมงคลกลับบ้านไป
จะได้มีพลังใจในการไปทำงานในการไปต่อสู้ชีวิตรับปีหมู
สถานที่ที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาไปก็ไปกันได้
ใช่ค่ะจริงสุโขทัยนี่ก็เป็นเมืองเก่านะ
ที่มีวัฒนธรรมมีอรยธรรมสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะเลย

ของกินอร่อยสุโขทัยเนี่ย
พูดถึงสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยนะ